เขาบอกเขารอนานแล้วนะเนี่ย
พี่ต้องทำตามคิวพี่ พี่ต้องทำตาม

เขาทำตามคิวพี่ใจเย็นนะ พอแล้วพี่
ได้แล้วแล้วพี่ทำอาหารมา ผมไม่เงียบผมบอกผมทำตามคิว ก็ทำมาดิ
ผมเงียบไปนะพี่ ไปรอเรียก ผมเงียบไปนะพี่
น้าใจเย็นนะน้าเชื่อผมน้าใจเย็น

เขาบอกว่าออกไปเลย

พี่รายเดอร์ข้างพูดพอดี ไม่ได้ตัดออกอากาศ ค่ะ

โอ้โหรายเดอร์คนนี้นะครับ
กำลังรอผัดไทยเถียงกับทางร้าน
พูดจาด่าทอต่อว่าแม่ค้า

โอ้โหยี่สิบนาทีผัดอยู่ตอนนี้จะไหม้แล้วมั้ง

แม่ค้าก็ตะโกนตอบกลับมานะ

รายเดอร์ก็สวนกลับอีกบอกว่า

จังหวะนั้นก็มีรายเดอร์นะพี่เขาก็นะ

พี่ไม่ยุ่งพี่ไม่ต้องยุ่งไม่ต้องตุ๊ด

โอ้โหระหว่างนั้นพ่อค้าในร้านคงทนไม่ไหวแล้วล่ะ
ถือมีดโต้ทะลุสังกษีออกมาเลยเนี่ยพี่คนนี้

บอกออกไปยืนรอหน้าร้านออกไปยืนรอหน้าร้าน
กระทั่งเหตุการณ์เริ่มสงบลงนะครับ
แล้วออเดอร์ก็ไปยืนรออยู่ที่ประตูหน้าร้าน
นี่แหละฮะมีบางช่วงบางตอนครับ
รายเดอร์คนนี้อยู่ในร้านแล้วปรากฏว่าปรากฏว่า

จนถูกแม่ค้าตำหนิด้วยครับคุณผู้ชมฮะ
นำมาโพสต์เอาไว้นะฮะระบุข้อความบอกว่า
เรื่องวุ่นของรายเดอร์หัวร้อน
อากาศมันร้อนพี่ก็ต้องใจเย็นนะฮะ
รอตามคิวหน่อยโวยวายไม่ได้ประโยชน์อะไร
รายเดอร์ไปรออาหารนานเร่งร้านค้า
เหตุเกิดแถวซอยลาซานกรุงเทพมหานคร

เพราะผมสั่งของพี่เยอะมากเลยพี่เรเดอร์

แล้วยิ่งปัจจุบันอาชีพของพี่เนี่ยขาขึ้น

ทุกคนทุกฝ่ายต้องรอกันหมดเลย
ฝั่งรายเดอร์ก็ต้องรอออเดอร์ใช่ไหม

ฝั่งร้านอาหารก็รอออเดอร์จากลูกค้านี่แหละ

และที่สำคัญคือถ้าร้านอาหารปรับได้นะครับ

จากเดิมไม่เคยมีคนมารอซื้อจากรายเดอร์

ฝั่งนี้ทำส่งรายเดอร์ฝั่งนี้ทำหน้าร้านอะไรแบบนี้นะ
อันนี้ผมเห็นร้านอื่นเขาทำมาก็เอามาแชร์ประสบการณ์ครับ
ปรับตัวกันทุกฝ่าย นะคะ